นางพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคีเครือข่าย
ร่วมกิจกรรมงานเบิกฟ้าแสงแรกมนต์เสน่ห์อ่าวปัตตานี
โดยได้มีการนั่งเรือณชุมชนท่องเที่ยวอ่าวรอบอ่าวปัตตานี
ล่องเรือไปชมแสงพระอาทิตย์ยามเช้ากลางทะเล
ชมบรรยากาศวิถีชีวิตการทำประมงพื้นบ้านเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ
กำหนดเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ใกล้ตัวเมืองปัตตานี
เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างอาชีพและรายได้ให้กับประชาชนในชุมชน
ซึ่งนอกจากจะล่องเรือชมพระอาทิตย์ที่สวยงามแล้ว
นักท่องเที่ยวจะได้ชมป่ากงกลางที่ยังมีความสมบูรณ์
ชมสุสานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว การแสดงของนักเรียน
นอกจากนี้ยังมีการหารือเรื่องของผลิตภัณฑ์พื้นบ้านในชุมชน
โดยหลังจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่
จะร่วมกันวางแผนการพัฒนาให้เป็นระบบการท่องเที่ยวแบบครบวงจร
และเกิดผลเป็นรูปธรรมโดยเร็ว